นายประสิทธิ์ไปได้กุญแจที่ล็อกอยู่ที่เท้าเนี่ย

ตอนที่เขาบอกปวดท้องขอไปเข้าห้องน้ำในศาลเนี่ยฮะ
คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ท่านท่านก็ มีความ เป็นห่วงว่า
เดี๋ยวทางพี่น้องประชาชนจะเกิดความไม่สบายใจ
ก็ต้องให้ผมเนี่ยเข้าไปไปดูด้วยด้วยตนเอง
ผมก็ต้องเริ่มที่ต้นทางนะครับ
แต่ต้องบอกว่าในเรื่องของการหลบหนีเวลานี้นะครับ
ก็อยู่ในการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงข้อสังเกตในประเด็นที่
ผมได้เข้าไปในเรือนจำแล้วได้ไปพบอะไรนะครับ
นั่นก็หมายความว่า กุญแจเนี่ยมันจะเป็นกุญแจ ของในเรือนจำ
หรือจะเป็นกุญแจที่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
อันนี้ต้องไปอยู่ที่พนักงานสอบสวนนะครับ
แต่ว่าในส่วนที่ผมเข้าไปแล้วผมก็ได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับว่า
ปกติแล้วเนี่ยคุณประสิทธิ์เองเวลามามีลักษณะอย่างไรนะครับ
บังเอิญวันนั้นเนี่ยมีการออกศาลเนี่ย สาม สาม สามคน นะครับ
คนที่ต้องออกสารสามคนรวมถึงคุณนายประสิทธิ์เจียวกกด้วยนะครับ
และอีกสามคนก็คือปล่อยตัว
แต่ในวันนั้นเนี่ยมีพัศดีหนึ่งนายนะครับที่ทำหน้าที่
อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นเป็นข้าราชการนะครับที่จะคอยตรวจ ตรวจร่างกายของผู้ต้องขังที่จะออกศาล
แต่ก็เป็นการตรวจแบบไม่ได้ตรวจเหมือนตอนขาเข้า
ขาเข้านี่เราต้องตรวจละเอียดละเอียดหนักมากนะครับ
เปื้องผ้าดูทั้งหมดนะครับอันนั้นเป็นมาตรการ
ไม่มีอะไรที่จะต้องไปซุกซ่อนออกไปข้างนอกนะครับก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่เราก็ต้องเริ่มดูตั้งแต่ต้นทางเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับทีนี้ผมก็ครับ
รับฟังมาว่าพอใส่ ตัวคุณประสิทธิ์แล้วนำคุณประสิทธิ์เนี่ย มานั่งนั่งรอ นะครับ
แล้วก็มีผู้ช่วยผู้คุมซึ่งก็หมายความว่าเป็นผู้ต้องขัง
แต่เป็นผู้ต้องขังที่ได้รับการ อนุญาตให้เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่นะครับ

คือ พัศดีตรงนี้ เป็นของเรือนจำคลองเปรม

วันนั้นมีผู้ต้องขังสามคนต้องไปศาล อีกสามคนจะได้รับการปล่อยตัว ครับ

เลยมีหกคนที่ต้องไปอยู่ในจุดที่เป็นสถานที่ที่จะต้องใส่และปลดกุญแจ

อย่างนี้ใช่ไหมฮะคือโดยมีพัสดี
คือสามคนเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่เพราะว่า

เลยมีมีสามคนที่ไปสารต้องต้องใส่

ใช่ไหมฮะก็จะมีพัศดีแค่หนึ่งคน
ก็พัสดีหนึ่งคนคนนี้กำลังเข้าไปตรวจร่างกายของ ผู้ต้องขังทั้งหมดเลย
แล้วก็มีผู้ ช่วยที่เป็นนักโทษชั้นดีนั่นแหละอีกห้าคน

ไปตรวจสอบดูเนี่ยแล้วถ่ายภาพทางโทรศัพท์มาให้ดู
จะเห็นลักษณะของตู้กุญแจครับซึ่ง

เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ ถือมือถือเข้าไป
ผมเห็นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นหีบเป็นกล่องสักกล่องหนึ่ง

ใช่ คือต้องบอกก่อนเรือนจำคลองเปรมเนี่ย

แล้วก็หลายๆอย่างก็ยังเป็นของที่ยังรุ่นเก่าอยู่ยัง

แล้วที่ที่ท่านธนกิจยืนอยู่ก็คือเหมือนกับเป็นพื้นที่โล่ง

คือเขาเขาก็ไม่ได้หมายความว่ามีห้องพิเศษ
แบบโอ้มีล็อกสองชั้นสามชั้นเพื่อจะเอานักโทษหรือว่า
นักโทษผู้ต้องหาคือผู้ต้องหาอยู่ในเรือนจำอยู่แล้วไง

แล้วก็มายืนหรือว่านั่งรอกัน
เพราะบริเวณนั้นมันไม่ใช่บริเวณที่
ผู้ต้องขังทั่วไปจะไปเดินเล่นอยู่แถวนั้น

เพราะเป็นพื้นที่เฉพาะที่จะต้องมีภารกิจ

เขาจะไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรกับตรงส่วนนี้อยู่แล้ว
ก่อนที่รถจะมารับคุณประสิทธิ์ต้องมาใส่กุญแจล็อกข้อเท้าตรงนี้

ใช่ครับคล้ายกุญแจข้อมือที่ตำรวจเขาใช้กับผู้ต้องหาเนี่ย

ใช่แล้วก็ล็อกที่ข้อเท้าสองข้างถูก
แล้วเขาได้ได้ไอ้ตัวลูกกุญแจที่เอาไปไขที่ห้องน้ำได้ยังไง
ก็ตอนที่เปิดเพราะกุญแจนี่มันเป็นกุญแจแบบ
เขาเรียกว่ากุญแจระบบความมั่นคงอยู่ไง ก็คือ ครับ
จะมีหนึ่งตัวเป็นเป็นดอกกุญแจไข

ใช่ครับทั้งเปิดและปิดเขาก็ง้างออกมาเพื่อจะล็อกแล้วปิด

พวงกุญแจนั้นมันก็ยังแขวนอยู่ตรงหีบนั่นแหละ

มันเป็นกุญแจเฉพาะซึ่งผม
ผมก็ได้สอบถามว่ากุญแจเฉพาะประเภทอย่างนี้เนี่ย
มันไม่ได้สามารถเอาไปปั๊มได้จากร้านทั่วไปก็ทำไม่ได้
สมมุติมีใครรู้เห็นเป็นใจเอากุญแจมาแล้วก็ไปปั๊มปั๊มไว้
โอ้มันยากนะ ไม่ได้ มันยาก ยากมากยาก ได้อย่างสลักนี่มันก็
เป็นสลักเป็นเป็นขดลวดแข็งคล้ายเลขหก ครับ มันก็มันก็ยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดูจากต้นทางเขาน่าจะเอาไปจากตรงนี้
ก็ผมสันนิษฐาน

เป็นบทสันนิษฐานที่ที่ต้องคิดเพราะว่า
แต่ละอันจะมีค่าพิมพ์ลายนิ้วมือนะ
ผมไปจับวันนั้นมือดำหมดเลย ก็ติดเลยก็เป็นเหมือนในที่เวลาเราไป ลงรับจำนำอะ เราก็จะมีแต้มๆอย่างเงี้ย ติดเลย ครับ อืม
เปิดอยู่แถวๆนั้นแหละ ครับ
คือถ้าเอาเอากุญแจสองดอกนี้มาตรวจ
มันก็มันก็ทราบได้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็
ก็รู้ว่ามันคือมันคือกุญแจในเรือนจำ
หรือว่าเป็นกุญแจที่ปั๊มขึ้นมาใหม่ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง